อืมผู้ปกครองข่าวนี้ใจหายใจคว่ำเลยนะคะ อดีตนักฟุตบอลค่ะคุณผู้ชม
เมาแล้วเพี้ยนใช้เงินยี่สิบบาทเนี่ยลวงเด็กสองคนให้ขึ้นไปกับตัวเอง
คือขึ้นรถไปกับตัวเองอะนะคะแล้วสุดท้ายไปปล่อยน้องทิ้งไว้ในป่าละมอ
ข้างทางโชคดีมากเลยนะคะที่ชาวบ้านไปเจอเอานี่คลิปต้นเรื่อง
ก่อนนะคะกล้องวงจรปิดหน้าร้านขายของชำในหมู่บ้านนากว้าง
ตะมนต์นากว้างอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะเป็นเบาะแสสุดท้ายเลยนะคะ
ที่เห็นว่าเด็กหญิงโรสอายุสิบเอ็ดขวบแล้วก็เด็กชายวินอายุเจ็ดขวบ
สองพี่น้องเนี่ยเดินตาม เนี่ยคนขับรถเก๋งสีดำ
ชื่อว่านายวัชระมาสุกนามสกุลคุ้นไหม
หรือว่าในหนุ่มอายุสามสิบหกปีค่ะออกไปจากหมู่บ้านนะคะ
เมื่อช่วงเย็นสักประมาณห้าโมงเย็นของวันที่สิบสาม
มิถุนายนที่ผ่านมาหลังจากนั้นชาวบ้านค่ะ
พอรู้ข่าวก็ช่วยกันระดมค้นหาน้องทั้งสองคน
เดินไปตามหมู่บ้านต่างโดยเฉพาะไปที่บ้านของนายหนุ่ม
เจ้าของรถเก๋งคันดังกล่าวซึ่งเป็นเพื่อนของพ่อของเด็กทั้งสองคนด้วย
แต่ปรากฏว่าก็ไม่พบนะคะหลังจากนั้นทำยังไงดี
ร้อนใจแล้วมีการโพสต์ตามโซเชียลมีเดียแต่ก็ยังไร้วิแวว
กระทั่งประมาณสี่ทุ่มค่ะนายหนุ่มจู่ส่งข้อความมาหาพ่อของเด็ก
บอกว่ารถเก๋งเนี่ยน้ำมันหมดอยู่แถวหมู่บ้านนาทาม
บนนากว้างนั่นแหละ พ่อและแม่แล้วก็ญาติญาติเนี่ยก็เลย ครับ
กรูกันไปดูค่ะไปพบรถเก๋งเนี่ยจอดอยู่ข้างทาง
ใจไม่ดีแล้วสิไม่พบนายหนุ่มกับลูกทั้งสองคนนะคะ อ้าว
สอบถามชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงบอกว่าช่วงค่ำเนี่ย
เห็นชายคนหนึ่งเนี่ยพาเด็กผู้ชายขี่หลัง
มีเด็กผู้หญิงเดินนำหน้าไปตามถนนทุ่งแร่บ่อน้อย
ข้างทางเนี่ยเป็นป่าละเมาะนะคะญาติก็เลยตะโกนร้องบอกว่าเอ้ย
ญาติก็เลยช่วยกันตะโกนร้องเรียกชื่อเด็กทั้งสองคน อืม
กระทั่งเที่ยงคืนคราวนี้ล่ะค่ะน้องทั้งสองคน
วิ่งออกมาจากป่าละเมาะข้างทางห่างจากหมู่บ้านไปสักประมาณสามกิโลเมตร
ชาวบ้านพลเมืองดีไปเจอนะคะแต่มองไปโดยรอบไม่พบนายหนุ่ม
ไม่พบนายหนุ่มแล้วนะคะลักษณะของน้องในสภาพที่ชาวบ้านเจอเนี่ยคือ
เนื้อตัวสั่นเลยอยู่ในอาการหวาดกลัว
น้องบอกแต่เพียงสั้นว่านายหนุ่มเนี่ยได้ให้เงินยี่สิบบาท
แล้วก็ชวนขึ้นรถบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปเล่นที่บ้าน
พอน้ำมันหมดก็พาน้องเดินลัดเลาะเข้าไปในป่าละเมาะ
ทีนี้ตัวนายหนุ่มเนี่ยไม่เจอใช่ไหมคะตำรวจทำไง
ตำรวจก็เลยยกรถเก่งของนายหนุ่มเนี่ยไปไว้ที่สพนาขานะคะ
ไปไว้ที่สพนาขานี่รถเก่งคันนี้แหละนะคะ
ทีนี้สอบถามพ่อของเด็กทั้งสองคนบอกว่าคือวันเกิดเหตุเนี่ย
นายหนุ่มเนี่ยเป็นเพื่อนกับตนเองนี่แหละ
มานั่งกินเหล้ากันที่บ้าน จากเที่ยงวันถึงสักประมาณบ่ายสาม
พอเหล้าหมดนายหนุ่มบอกว่าจะออกไปซื้อเหล้าแต่ก็ไม่กลับมาอีกเลยอะค่ะ
ส่วนลูกทั้งสองคนช่วงเย็นแม่เขาสั่งให้ไปซื้อน้ำแข็ง
จากนั้นก็พากันออกไปเล่นอยู่ที่ในซอยใกล้บ้านนั่นแหละจนค่ำเอ้า
เด็กทั้งสองคนก็ยังไม่กลับบ้านถามชาวบ้านก็ไม่มีใครเห็นนะคะ
ก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดที่ร้านค้าเห็นหมดเลย
เห็นว่าในหนุ่มเนี่ยพาน้องทั้งสองคนเนี่ยเนี่ยค่ะ
ขึ้นรถเก๋งของนายหนุ่มเนี่ยไปตอนนี้คุณพ่อบอกว่าอยากเจอตัวนายหนุ่มมาก
อยากจะถามจากปากของตัวเองเลยนะคะว่าเอาลูกไปทำไม
เอาลูกไปด้วยจุดประสงค์อะไรนะคะส่วนยายของเด็กเนี่ยบอกว่าโล่งใจนะคะ
ที่หลานปลอดภัยพร้อมกับมีการนี่ผูกแขนเรียกขวัญหลานทั้งสองคน
แล้วกำชับกำชาทั้งลูกสาวทั้งลูกเขยเลยนะบอกว่า
อย่าพาคนแปลกหน้าเข้ามาในบ้านอีกอืมนี่ค่ะทีนี้ทีมข่าวอะ
ต้องถามให้ครบนะไปสอบถามนางน้อยเป็นแม่ของนายหนุ่ม
คนก่อเหตุบอกว่าวันเกิดเหตุลูกชายหายไปทั้งคืนเลย
กลับมาที่บ้านอีกทีสักประมาณตีห้าก็เลยสอบถามลูกชาย
ลูกชายบอกว่าหลังเลิกกินเหล้ากับพ่อเด็ก จะขับรถกลับไปซ้อมฟุตบอลที่บ้านเชียงเพ็ง
แต่เด็กทั้งสองคนขอไปด้วยอันนี้ข้อมูลจากนายหนุ่มนะคะ
พอซ้อมฟุตบอลเสร็จก็พาเด็กเด็กเนี่ยกลับบ้านแต่ระหว่างทางเนี่ย
รถมันดันน้ำมันหมดพอดีครับก็เลยจอดรถทิ้งไว้
แล้วพาเด็กเด็กเนี่ยเดินเท้ากลับบ้านแต่มาเจอชาวบ้านจำนวนมากเนี่ย
เขาเฮลาโลตามหาเด็กทั้งสองคนไง
ในหนุ่มบอกว่ากลัวกลัวความผิดก็เลยทิ้งเด็กไว้ในป่าเลยเออ
ดื้อแบบนี้เลยเหรอคะ นี่ไงเขาชี้ภาพของอดีตนักฟุตบอลให้ดูฮะ
ใช่ค่ะแม่ของนายหนุ่มบอกด้วยนะคะว่าลูกชายเนี่ย
เคยเป็นนักฟุตบอลแต่มีพฤติกรรมไปยุ่งเกี่ยวกับเหล้า
ติดเหล้าติดยาเสพติด
ก็เลยทำให้มีอาการทางประสาทพูดตรงคือเพี้ยนอะนะคะ
ในฐานะแม่เนี่ยคุณแม่บอกว่าอยากจะขอโทษแทนลูกชาย
หากพ่อแม่ของเด็กจะแจ้งความก็ไม่ได้ว่านะไม่ได้โกรธนะ
ก็เชิญเถอะแน่นอนนะคะว่าครอบครัวของเด็กทั้งสองคน
ไปแจ้งความกับตำรวจแล้วนะคะบอกว่าอยากให้ตามตัวนายหนุ่มเนี่ย
กลับมาดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะคะ หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ ครับ
พอฟังแล้วนึกถึงคดีน้องชมพู่เลยนะ ดีนะยังไม่เป็นอะไรนะฮะ ค่ะ